อร่อยกันแล้วเราพาไปดูการสร้างรายได้เสริมกันต่อเลยนะคะ
ในช่วงหน้าแรงแบบนี้ชาวจังหวัดพังงาเนี่ยเขาก็หาอาชีพเสริม
นอกเหนือจากการกรีดยางพาราแล้วเขาทำอะไรเป็นรายได้เสริมและได้เป็นกอบเป็นกำไปดูกันหน่อยสิ

เก่งมากคุณแม่ เก่งมากเลย

นี่สับแพะนี่
ชาวบ้านในพื้นที่หมู่เจ็ดบ้านบางศักดิ์นะคะ
เขาออกไปเก็บหมากเพื่อนำไปตากแห้งแล้วก็มาผ่าขายแบบนี้แหละค่ะ
เพื่อเป็นการเสริมรายได้ในช่วงที่ราคาพืชผลทางการเกษตรอย่างยางพาราปาล์มน้ำมันเนี่ยราคามันค่อนข้างที่จะลดลง
นางแชล่มเหมาะกิจชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังบอกว่าในช่วงเดือนตั้งแต่เดือนธันวาคมถึงพฤษภาคม
ชาวบ้านออกไปเก็บหมากสดที่ปลูกไว้บริเวณข้างบ้านแล้วก็ในสวนจากนั้นก็จะนำมาผ่าแล้วก็นำไปตาก
พอตากเสร็จก็จะส่งขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าในราคา สี่สิบห้า ถึง ห้าสิบ บาท แป้งมันเลยว่า มาผ่า
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะชาวบ้านหลายครอบครัวหลายครัวเรือนเลยเขาก็ออกมาเก็บหมากไปขายเป็นรายได้เสริมกันมากมาย
โดยหมากที่นำไปตากแห้งแล้วแล้วก็แกะเอาเนื้อหมากแห้งออกขายได้เนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยขายได้ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาทเลยนะคุณ
เห็นไหมบอกแล้วว่ารายได้ดีโดยในแต่ละเดือนนะคะจะสามารถหาหมากได้หลายรอบด้วย
ครั้งละสองสามพันเดือนหนึ่งหลายครั้งคุณเป็นรายได้เสริมที่ดีมากเลยนะคะ
แล้วก็เขาบอกว่าช่วงนี้ราคาหมากแห้งเนี่ยราคาค่อนข้างดีมากเลย

มาดูประโยชน์ของหมากกันด้วยดีกว่านะคะเพราะว่าหมากเนี่ยมันมีประโยชน์มากมาย
เขาบอกว่านอกจากจะเอาไว้เคี้ยวกับปูนแล้วที่เรารู้จักก็คือมันจะทำอะไรได้อีกนอกจากเอาไปเคี้ยวกินใช่ไหมคุณ
หมากเนี่ยนะนำไปใช้ในอุตสาหกรรมอย่าง เช่นการผลิตเป็นน้ำยาฟอกหนัง เส้นใยอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงทำยารักษาโรคก็มี อืม อ๋อเหรอ
เพราะหมากเขามีสรรพคุณทางยาสามารถใช้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้ใช้สมานแผลแก่ท้องเสียรักษาโรคเหงือกโรคฟันได้
และเหตุผลที่คุณชนะถาม ว่าทำไมราคาหมากช่วงนี้หมากมันมีราคาที่ค่อนข้างสูงราคาดีก็เป็นเพราะว่าเราเนี่ยมีการส่งหมากให้กับคู่ค้าต่างประเทศด้วยส่งออกไปนะคะซึ่งคู่ค้าต่างประเทศที่นิยมซื้อกันมากก็คือไต้หวันกับอินเดีย เขาจะนิยมรับหมากจากประเทศไทยเนี่ยไว่า อ๋อเฮ้ย ปขายต่อเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามัน
แต่ไต้หวันนี่ไม่รู้เลยก็อาจจะเอาไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมต่างได้นะคะเพราะว่าเอาไปผลิตน้ำยาฟอกหนังเส้นใยต่างได้เหมือนกันและที่สำคัญเลยหมากเนี่ยเป็นอีกหนึ่งพืชเศรษฐกิจนะที่คนไทยอาจจะไม่รู้ว่าประเทศไทยก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่สามารถปลูกหมากได้เยอะแล้วก็ส่งออกได้เช่นเดียวกันก็เลย
สร้างรายได้เสริมในช่วงที่ราคายางพาราปาล์มน้ำมันมันค่อนข้างที่จะตกต่ำมากดีไม่ดีอาจจะเป็นรายได้หลักได้เลยอะ โอ้โห นี่ต้นสูงปรี๊ดเลยนะ เอาละ อืม ค่ะใช่ ใส่ชุดไทยปีนต้นหมากดูไหม เมื่อกี้บอกให้ใส่ปีนต้นมะพร้าว คล้ายๆกัน ค่ะใส่ชุดไทยเก็บหมาก เวลาจะขึ้นปีนเก็บก็ เออ ลองดูแค่ต้นมะพร้าวก็ลำบากแล้วครับ ไม่ไหวจริงๆ ค่ะ